คุณผู้ชมฮะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัด

หลายท่านแล้วบอกกำแพงเพชรก็ฝนตกหนักอยู่เลยนะครับ
ส่วนที่ยะโสธรคุณผู้ชมครับเป็นนาทีชีวิตครับ
ที่ต้องไปช่วยคุณลุงคุณป้าที่ขับมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ถูกกระแสน้ำซัดจนตกคลอง
โอ้น้ำโคตรแรง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์นาทีชีวิตนะฮะ
ขณะที่พลเมืองดีกำลังช่วยเหลือลุงป้าสองสามีภรรยา
ซึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วตกร่องน้ำ
ข้างถนนนะครับโอ้โหตรงนั้นนี่ก็มีกระแสน้ำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณข้างโรงเรียนบ้านกุดโจท
อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ
เหตุระทึกดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากน้ำในลำเซบาย
ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเริงนกทา
ขณะเกิดเหตุคุณลุงคุณป้ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดครับ
แต่พอถึงจุดนี้คือมีรถเก๋งขับสวนทางมาด้วยความเร็วคุณ
แล้วก็คลื่นจากรถเก๋งมันซัดรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุง
ตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
โชคดีที่คุณลุงคุณป้าเกาะต้นไม้พยุงตัวเอาไว้ได้นะครับ
ก่อนที่จะมีพลเมืองดีตามเข้ามาช่วยได้อย่างปลอดภัย
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็นำขึ้นมาจากน้ำได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากที่ยะโสธรจะมีเหตุประทึกแล้ว
ที่เชียงใหม่ระทึกเหมือนกัน
กระบะสองคันฝ่าน้ำท่วมสูงไม่พ้น
สุดท้ายตกลงไปลอยอยู่ในแม่น้ำนะฮะ
คนขับคนนั่งเนี่ยจะปลอดภัยยังไงนะฮะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้นะครับ
นอกแล้วเครื่องบ้าน
ลอยเรียบร้อยลอยแล้วครับลอยแล้วครับ หาเรื่อง เป็นแล้วครับได้แล้วครับ หาเรื่องนะหาเรื่อง
โอ้โหคุณคุณจังหวะนี้จังหวะที่ปีนออกมาจากหน้าต่างรถอะ
หลังจากนั้นก็ต้องลงไปช่วยกันนะฮะ

ก็คือเจ้าหน้าที่อบตบ่อสลีที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

คุณพี่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองของเมื่อวานนี้ฮะ
ไปมอบเบี้ยยังชีพให้กับชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบลบ่อสลี

ก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำกองก๋อยนะครับ
เชื่อมระหว่างพื้นที่ตำบลบ่อสลีกับตำบลกองก๋อย

ตอนนั้นมีรถกระบะรั้วสองคัน
รถกระบะที่กั้นรั้วนะรถกระบะคอกสองคันนะครับของชาวบ้าน
พยายามขับฝ่าสายน้ำที่ท่วมสะพานแม่น้ำกองก๋อยนี้
แต่ไม่สามารถข้ามฝ่าน้ำที่มีความลึกได้
ทำให้รถไหลไปตามกระแสน้ำเลย
ทั้งคนขับคนโดยสารชาวบ้านตกใจเป็นอย่างมากนะฮะ
สุดท้ายก็สามารถที่จะช่วยกันขึ้นมาได้ครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แม่ห้องศรอีกที่หนึ่ง
คุณระทึกเหมือนกันน้ำซัดสะพาน
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นกระแสน้ำไหมฮะมันแรง
แล้วนี่สะพานก็กลัวมันจะขาดกลัวมันจะถูกซัดจนถล่มนะครับ
และที่สำคัญทำไมเมื่อกี้มันเหมือนเป็น

อยู่ตรงสะพานพอติดแบบนี้แล้วมันก็ขวางทางน้ำไหล
ทำให้น้ำมันไปไม่ได้มันท่วมแบบนี้
แล้วกลัวน้ำมันจะซัดแรงสวะมันจะซัดแรง

คือก่อนหน้านี้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
และบริเวณรอยต่ออำเภอแม่แจ่มอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรง
เป็นกระแสน้ำมาจากแม่น้ำลิดแล้วก็แม่น้ำแม่โถ
ไหลมาจากอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
กระแสน้ำตอนนี้ไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่เจ็ดนะครับ
ของพื้นที่ศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็น้ำได้ท่วมสะพานกองก๋อย
บ้านทุ่งตำบลบ่อสลีอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
ในจุดที่เมื่อกี้รถกระบะตกลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ
ขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกองก๋อยได้เข้าช่วยเหลือ

เบื้องต้นพบรถยนต์จำนวนสองคัน
ถูกน้ำพัดจมได้รับความเสียหายก็เป็นเหตุต่อเนื่องกัน

ก็จะมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากฝนสะสม
ดังนั้นที่จังหวัดสะแก้วและปราจีนบุรี
น้ำในแม่น้ำปลาจีนบุรีระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ
อำเภอศรีมหาโพธิอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ถูกน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
น้ำเริ่มไหลเข้าท่วมบริเวณโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
คุณผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งวางกระสอบทราย
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่เขื่อนริมแม่น้ำ
ป้องกันน้ำไหลท่วมโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ขณะที่พื้นที่ท้ายน้ำแม่น้ำปลาจีนบุรี

วัดบ้านสร้างสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างของปลาจีนนะครับ

จึงทำให้น้ำจะท่วมขังนานนับเดือน
อันนี้ก็ต้องเป็นการบริหารจัดการน้ำต่อไปนะฮะ